อีกไม่นานนะครับคุณผู้ชม ยี่สิบเก้า มีนาคมนี้
เราจะเห็นร่างสุดท้ายสำหรับร่างรัฐธรรมนูญฉบับ
อาจารย์มีชัยนะครับที่มีการร่างกันเคี่ยวกันมาอย่างดิบดีนะครับ
นับถอยหลังไปณขณะนี้อยู่ในช่วงของการ
ปรับแก้เนื้อหาสาระสำคัญ
หลังจากที่มีการรวบรวมความคิดเห็น
มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ทั้งที่เห็นด้วยและก็ไม่เห็นด้วยนะครับ
หลังจากที่กรทได้รวบรวมความเห็นทั้งหมดแล้วตอนนี้
ก็ค่อยปรับแก้ไปทีละส่วนครับ
วันนี้ไทยรัฐทีวีรวบรวมให้คุณผู้ชมนั้น
เห็นไปพร้อมๆกัน สาม ประเด็นด้วยกันนะครับ

ในประเด็นแรกครับไปดูกันก่อนนั่นก็คือเรื่องของบทเฉพาะการ
โฟกัสไปที่ที่มาของสวจำนวนสว
บทบาทหน้าที่ของสวและเก้าอี้สว.
ใครจะมีโอกาสได้นั่งกันบ้างนะครับ
สำหรับในข้อเสนอของคอสชที่มีการปรับปรุงร่างรัฐธรรมนูญนะครับ
ประเด็นแรกบทเฉพาะการเรื่องของสว.
ข้อที่หนึ่งก็คือว่าสวแต่งตั้งชุดแรก
จะมีจำนวน สองร้อยห้าสิบ คน
สวชุดนี้อยู่ในช่วงของการเปลี่ยนผ่านประเทศครับ
คอยควบคุมดูแลกำกับนโยบายต่างให้เดินไปตามแผน

โดยจะมาจากการสรรหาและการแต่งตั้ง
โดยองค์กรอิสระคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ

เป็นตัวเลขกลมโดยประมาณเลือกกันมา สองร้อยห้าสิบ คนนี้
วาระการดำรงตำแหน่งครับจะอยู่ที่ประมาณ ห้า ปี
ถัดมานะครับอำนาจหน้าที่บทบาทสำคัญเก้าอี้นี้
ใครจะได้นั่งบ้างหกที่หกตำแหน่งกันเอาไว้แล้วเรียบร้อย
ประหลัดกระทรวงกลาโหมผู้นำเหล่าทัพ
และผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
แต่วงเล็บไว้ว่าจะต้องไม่ใช่สมาชิกของคอสช.
นะครับในตำแหน่งเก้าอี้ หก เก้าอี้นี้
ไม่มีอำนาจในการเลือกนายกรัฐมนตรี
รวมทั้งรัฐมนตรีตำแหน่งต่างๆนะครับ
และอำนาจของสวสองร้อยห้าสิบคนนี้
หลักก็คือจะพิทักษ์รัฐธรรมนูล
กำกับนโยบายต่างๆให้เป็นไปตามยุทธศาสตร์ชาติ

ถัดไปครับไปดูกันต่อสำหรับวันที่สองครับ

ประเด็นที่สองนี้นะครับคุณผู้ชมเราพบว่า
เป็นเรื่องของวิธีการเลือกตั้งสสครับ
ตอนนี้เสนอให้กลับมาใช้บัตรเลือกตั้งแบบสองใบ
จากเดิมเนี่ยนะครับกรทเขากำหนดเอาไว้ว่าเลือกตั้งแบบใบเดียว

แบ่งเป็นสสเขต สามร้อยห้าสิบ คน
สสบัญชีรายชื่ออีก หนึ่งร้อยห้าสิบ คน
รวมทั้งให้เป็นเขตเลือกตั้งใหญ่มีสสไม่เกินสามคน
เลือกสอสอได้หนึ่งคนเพื่ออุดช่องโหว
แล้วก็ให้พักเล็กนั้นสามารถจะมาร่วมแข่งขันได้ด้วยนะครับ

เสนอให้พักการเมืองนั้นงดเว้นการแจ้งรายชื่อบุคคล
ที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีไม่เกินสามรายชื่อ
เพื่อป้องกันอุบัติเหตุทางการเมือง
กรณีที่พักการเมืองไม่สามารถตกลงเสนอชื่อผู้สมควรเป็นนายกรัฐมนตรีได้
และการเสนอชื่อบุคคลนอกบัญชีย่อมไม่อาจทำได้นะครับ
เพื่อหลีกเลี่ยงการทำให้การจัดตั้งรัฐบาลนั้นประสบปัญหาครับ
นอกจากนี้คสช.ขอให้อย่าหวาดระแวงว่าจะมีการสืบทอดอำนาจ
แล้วก็ยืนยันนะครับจะไม่เข้าไปก้าวไก่แทรกแซงการเลือกตั้ง
หรือการจัดตั้งรัฐบาลใหม่อย่างแน่นอนนะครับ
นี่คือการเปิดเผยของกรทหลังจากได้รับเอกสาร สาม ข้อเสนอ
เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้มีการหารือกันของแม่น้ำสี่สาย
นะครับก็สรุปได้ออกมาเป็น สาม ประเด็นแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับ